ติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับแจ้งล่วงหน้านะ
เดี๋ยววันนี้เรามีเสื้อให้ห้าตัวนะฮะ ใช่ค่ะ
ท้ายเบรกเดี๋ยวบอกกติกาแล้วกันนะครับท่านชมเราที่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
กดไลค์กดแชร์เพจไทยรัฐนิวโชว์เอาไว้ล่วงหน้าก่อนก็แล้วกัน ใช่ค่ะ
เรามีกิจกรรมผ่านทางเพจของเราด้วยนะคะ ครับ ใช่แล้วครับดูคดีนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคดีที่เมื่อวานนี้ได้รายงานเบื้องต้นให้ท่านทราบแล้ว
วันนี้เราลงพื้นที่ขยายผลให้เพิ่มเติมตอนนี้รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนี้มีคนพบศพผู้ชายคนหนึ่งถูกทิ้งเอาไว้แถวแถวถนนที่หมู่บ้านบุษรา
ในเขตทวีวัฒนากรุงเทพ ตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เจอกล้องวงจรปิดภาพนี้นะครับนี่เป็นภาพที่มีรถวิ่งเข้ามาในซอย
แล้วผู้ชายสองคนเนี่ยกำลังขนสิ่งของลงจากรถ
ซึ่งก็คือศพ ใช่ค่ะรถที่วิ่งผ่านเข้ามาเขาก็ไม่เห็นไม่ทันสังเกตนะคะ
ว่ารถคันนี้เขาทำอะไรกัน คือถ้าเราขับรถเข้ามาก็คงคิดว่า
เขาคงหาของกันนั่นแหละ ใช่ค่ะแต่นี่คือกำลังจะนำศพออกมาจากท้าย รถนะคะ ครับ
คือความจริงมันจะมีภาพตั้งแต่รถคันนี้เข้ามาตั้งแต่ซอยแล้วก็ถอยหลังเข้ามาก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะผู้ชายสองคนในกล้องวงจรปิด
คนหนึ่งชื่อนายรุ่งโรธ นามสกุลสวัสดิ์หรือว่านายแม็กซ์อายุสามสิบหกปี
อีกคนนึงชื่อนายสถาพงศ์ชวนสนิทหรือว่าในเก่งอายุสี่สิบห้าปี
ที่อยู่ท้ายรถโตโยต้าวีออสสีดำคันนี้นะครับ จอดอยู่ในซอยหมู่บ้านบุษรา
ถนนมาเจริญเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขม
เขาก็ก้มก้มเงยเงยกันอยู่ท้ายรถสักพักนะฮะ แล้วนี่ฮะ
ที่กำลังยกลงมาเนี่ย นี่คือศพนะคะนี่คือร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ
นี่ศพคนนะครับ จะเห็นว่าสะบัดผ้าแล้วก็เอาผ้าเนี่ย
ใส่กระโปรงท้ายรถ แล้วพากันขึ้นรถ แล้วก็ขับออกไป ค่ะ
นี่นะฮะในแม็กซ์นี่ขึ้นฝั่งคนขับนะฮะ ในแม็กซ์ลุ่งโลดนะครับ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็ขึ้นไปนั่งนะฮะที่เบาะหลังด้านซ้าย
แล้วพากันขับรถออกไปเดี๋ยวดูตอนขับรถออกไปนะฮะ
ศพนี่วางทิ้งเอาไว้แล้วนะครับ ศพนี่วางทิ้งเอาไว้แล้ว
รถคันนี้บังอยู่นะฮะรถที่จอดอยู่ข้างริมกำแพงเนี่ย
เขาขับออกไปแล้วนะครับเลี้ยวขวาออกปากซอยไป นะฮะ
เลี้ยวไปได้แป๊บเดียว เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
รถคันนี้นะครับ ถอยกลับมา ถอยกลับมา ค่ะ
แต่หยุดอยู่ที่แค่ที่ปากซอยนะฮะ แล้วก็เข้ามาอีกนิดนึง
ซึ่งตอนที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็แบบเอ๊ะถอยกลับมาทำไม นะฮะ นั่นน่ะสิ
ที่วางศพเอาไว้แล้วอะนะคะ ก็ถอยกลับมาจอดที่เดิมเลย นะ ใช่ค่ะ
แล้ว ในแม็กซ์นะฮะทุ่งโรดคนขับรถเนี่ย
ลงมาจากรถเปิดกระโปรงท้ายรถ หยิบผ้า ผ้าผืนที่ตอนแรกที่คลุมศพแล้วสะบัดสะบัดแล้วยัดเข้าท้ายรถอะ
ค่ะ หยิบเอามาแล้วก็นั่งยองลงไป
แล้วเอาผ้าเนี่ยฮะ มาคลุมศพเอาไว้ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกที่เจอศพคือศพเปลือยเปล่านะคะมีแค่ผ้าคลุมเอาไว้ผืนเดียว
สักพักนึงนี่ฮะ เพื่อนที่มาด้วยกันตอนแรกนั่นแหละ
ก็คือนายสถาพงศ์หรือว่าในเก่งเนี่ยก็ลงมาจาก เบาะหลังรถ
มาคุยคุยแล้วสักนิดเดียว ก็กลับไป นี่ฮะขึ้นรถ
แล้วพากันขับออกไป ทีนี้ไปแล้วไปเลยฮะไปยาวเลยนะ
จนกระทั่งมีคนมาเจอศพอะนะครับ โอ้โห คือหลักฐานในกล้องวงจรปิดมันชัดเหลือเกิน
มากค่ะเห็นพฤติกรรมทุกอย่างนะคะ แล้วกล้องวงจรปิดจุดนี้เนี่ย
โอ้โหมันชัดด้วยอะนะฮะ ไม่ต้องไป ดูอะไรมากมายนะครับ
เพราะว่าความคมชัดเนี่ยถือว่าพอสมควรทีเดียว
เห็นพฤติกรรมชัดเจนเห็นลักษณะรถ เห็นบุคคลนี่ชัดเจน
ศพ ที่เจอเนี่ยตอนนี้ก็รู้หมดแล้วนะครับว่าเป็นใครอะไรยังไง
เดี๋ยวค่อยค่อยไล่ให้นะครับแต่ว่าดูที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปตรงนี้เลยฮะนี่คือตรงจุดในภาพในกล้องวงจรปิดเลย
ใช่ค่ะนี่คือภาพช่วงกลางวันก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ถนนเข้าหมู่บ้านอะ ถนนก็กว้างพอสมควร
กลางวันก็จะมีรถจอดอยู่น้อย ก็จะมีการเอา อืม
เหล็กเอาอะไรมากั้นบ้างนะฮะกระถงกระถางต้นไม้นะครับ
แต่กลางคืนเนี่ยเขาคงมาจอดรถริมกำแพงกัน
เวลาที่กลับจากงานอะไรมานะฮะนี่คือจุดตรงนี้เลยนะฮะ
มีแท็กซี่คันหนึ่งขับเข้าซอยมานะฮะนี่คือตรงนี้เลยฮะ
คุณระวีการเนี่ย ได้ไปเจอชาวบ้านที่เจอศพเป็นคนแรกเลยนะครับ
ที่ไปเจอศพแล้วก็มีผ้าคลุมอยู่อะครับ
ชื่อว่านางเดียวนะครับอายุห้าสิบสามปี
นี่ฮะที่คุณระวีการยืนคุยด้วยนะครับ
ก็วิ่งในพื้นที่หมู่บ้านนี่แหละ นะฮะ
เช้ามืดเมื่อวานนี้ขณะกำลังวิ่งออกกำลังกายเห็นคนนอนอยู่ข้างทาง
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าจะถึงขั้นว่าเสียชีวิต
หรือไม่ก็สติไม่ดีแล้วก็มานอนอยู่ข้างถนน
แต่สภาพที่เห็นเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คือลักษณะมีผ้าสีขาวคลุมร่างกายอยู่
โผล่มาคือศีรษะ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยก็เป็นเท้าเล็กน้อย
ก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นแบบศพที่นอนเปลือยกายแล้วก็มีผ้าคลุมอยู่
ตอนนั้นยังคุยกับเพื่อนที่วิ่งออกกำลังกายด้วยกัน
บอกว่าโอ้โหเนี่ยเห็นคนมานอนอยู่
นะ สักพักหนึ่งก็เลยอ่าไหนไปดูกันหน่อยสิ
พอไปดูอ้าวนี่มันไม่ใช่คนเมาคนเสียสตินอนนี่ ค่ะ
นี่มันศพเนี่ยนะมันเป็นคนตาย

คิดว่าเป็นคนธรรมดา ไม่คิดว่าเป็นศพ
ไม่ไม่คิดว่าถอดเสื้อผ้านะไม่คิด
เพราะว่าจะเห็นหัวโผล่นิดนึงแล้วก็เห็นขานิดนึง
เห็นแค่นั้นก็ยังคุยกับเพื่อนที่เดินด้วยกันเนอะ
บอกเฮ้ยเห็นคนมานอนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
ก็ยังมายืนดูกันอยู่แต่ไม่ได้เข้าไป
คุยกันค่ะจนสุดท้ายจนสุดท้ายก็จะมีลุงที่ขี่จักรยานอีกคนนึงอะ
เขามาจอดอยู่ตรงเนี้ยก็คุยกับแกแล้วแกก็บอกว่า
แกเข้าไปดูเหมือนแบบไม่หายใจอะไรอย่างนี้
ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันไม่ได้แบบเปี่ยวหรือว่าเป็นป่ามืด
ยังคิดว่าด้านนู้นเป็นป่าทำไมเขาไม่เอาไปทิ้ง
ใช่ป่ะทำไมมาทิ้งในนี้ซึ่งไฟก็สว่าง
คนก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น
เห็นจ่องแจ้งด้วยนะ นี่ฮะ

แต่ผู้ต้องหานี่เจอตัวหมดแล้วนะครับ
สารภาพหมดแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
คือภาพตรงนี้เป็นภาพของคืนวันที่ห้ามกราคมต่อเนื่อง
เช้าวันที่หกมกราคมนะแล้วตีห้าเช้ามืดวันที่หกมกราคมเมื่อวานนี้
ที่ชาวบ้านออกมาวิ่งเนี่ยแล้วเขามาเจอศพนะครับ
ชาวบ้านที่มาเจอศพบอกว่าพอเห็นเนี่ยเปิดผ้าออกมาแล้วเอา
เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยดูหน้าดูตาแล้วก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนแถวนี้เพราะไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะฮะตอนนั้นก็ยังกลัวกันอยู่นะครับ
ยังกลัวว่าเอ๊ะจะเป็นโควิดอะไรยังไงหรือเปล่า
โควิดกำลังระบาดด้วย ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยฮะคือสภาพที่เจอลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ
พอเอาผ้าออกเนี่ยนะครับ คือจนวันนี้ชาวบ้านเขายังไม่กล้ามาวิ่งออกกำลังกายกันอะ อ่านี่ฮะ
ทีนี้ค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะมีคนไปพบศพเนี่ยนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วล่ะค่ะก็ต้องไปไล่ดูนะคะว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
คนก่อเหตุคือใครสาเหตุเกิดจากอะไร
ชุดสืบสวนสน.หนองแขมและกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าก็แกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
ปากซอยทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งริมถนนมาเจริญเขตหนองแขมกรุงเทพ
รถนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบจากภาพก็เลยรู้ว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรทะเบียนอะไร
แล้วก็ไปไล่ดูค่ะว่าเจ้าของรถคันนี้ทะเบียนนี้คือใคร
ครอบครองรถชื่อว่านางสาวบุญเรืองสวัสดิ์เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ แล้วก็ขยายผลไปค่ะ
จนรู้ว่านางสาวบุญเรืองให้นายรุ่งโรศสวัสดิ์หรือในแม็กซ์อายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นน้องชายเอาไว้ใช้ที่กรุงเทพ
ตำรวจไล่ต่อไปที่ในแม็กซ์ค่ะ สุดท้ายก็เลยไปจับในแม็กซ์นะคะ ครับ
จับในแม็กซ์พร้อมกับนายสถาพงษ์ชวนสนิทหรือในเก่งอายุสี่สิบแปดปี
สองคนนี้เลยค่ะนี่คือสองคนตามภาพในกล้องวงจรปิดที่อยู่ในรถคันนี้นะคะ
นายรุ่งโรศสวัสดิ์หรือในแม็กซ์อายุสี่สิบสามปีคนนี้เป็นคนขับรถ
นายสถาพงศ์ชวนสนิทหรือในเก่งอายุสี่สิบแปดปีคนนี้ก็คือเป็นผู้ที่ช่วยกันนะคะ
ก็ช่วยกันก่อเหตุนี่แหละแต่คนนี้นั่งอยู่เบาะหลังด้านข้างคนนั่ง
ทีนี้ค่ะสองคนนี้ ขับรถเก๋งเอาศพไปทิ้งในซอยตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
ของกลางนะคะนอกจากได้ตัวผู้ต้องหาสองคนได้ของกลางเป็นยาไอซ์ด้วยค่ะ
อยู่ในซองพลาสติกใส น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบแปดกรัมกว่านะคะและมีอุปกรณ์การเสพด้วย
มีเสื้อคล้ายกับชุดโรงงานสีฟ้าขลิบน้ำเงินก็คือเป็นเสื้อที่ผู้ต้องหาใส่ในวันเกิดเหตุ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ เจอรถด้วยค่ะ รถก็คือรถตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย ครับ
ทีนี้นะคะจากการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผู้ต้องหาสองคนนี้เขาเป็นคู่รักกันเขาเป็นลักษณะของชายรักชายนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะในแซมอายุสามสิบสามปีมาร่วมปาร์ตี้ยาไอซ์ที่บ้าน ของนายสถาพงษ์หรือในเก่ง อยู่ในซอยวัน
วอนแขวงและเขตทวีวัฒนากรุงเทพตั้งแต่ปีใหม่ค่ะคุณผู้ชม
ปาร์ตี้ยาวต่อเนื่องมาจนถึงคืนวันที่ห้ามกราคม
ขณะที่เสพยาไอซ์กันอยู่นะคะตัวในแซมนามสมมุตินะคะ
เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยในแซมเขาเริ่มมีอาการชักเกร็ง
ผู้ต้องหาสองคนบอกว่าพยายามจะช่วยเหลือแต่ด้วยสภาพที่ก็เมากันหมดนะคะ
ตัวผู้ต้องหาทั้งคู่ก็เมาเมายาเสพติด ก็เลยไม่สามารถช่วยชีวิตในแซมเอาไว้ได้
แซมคือเสียชีวิตเลย ทีนี้ค่ะพอในแซมเสียชีวิต
คู่รักคู่นี้ในแม็กซ์กับในเก่งเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาอ้างว่าก็กลัวความผิด
ก็ช่วยกันเอาผ้าห่มห่อศพของนายแซม ช่วยกันขนลงมาใส่กระโปรงท้ายรถนะคะ
และทั้งสองคนนี้ก็ขับรถไปเรื่อยจนไปถึงซอยทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ริมถนนมาเจริญเขตน้องแขมกรุงเทพก็เลี้ยวเข้าไป
เขาบอกว่าช่วงนั้นไม่มีคนอาศัยจังหวะปลอดคนเอาศพของนายแซมลงมาจากรถค่ะ
ทิ้งเอาไว้ในสภาพเปลือยเปล่า ขับรถออกไป
คือที่ขับรถออกไปเนี่ยนะคะ ขับรถกลับไปห้องพักแล้วไปเสพยาไอซ์กันต่อนะคะ
หลังจากทิ้งศพเขาแล้วเนี่ยก็ไปเสพยากันต่อ
จุดที่ทิ้งศพบริเวณปากซอยทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยนะคะอยู่ริมถนนมาเจริญ
ของในเก่งที่ไปปาร์ตี้เสพยาไอซ์กันในซอยวันวอนแขวงและเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรตามแผนที่หน้าจอนี้เลยค่ะ
ทีนี้ค่ะสภาพศพของในแซมผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตอนที่ไปพบตอนแรกสภาพก็คือเปลือยกายล่อนจ้อนนอนหงายอยู่ในซอย
สภาพศพคือไม่มีแผลเลยไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการถูกทำร้ายเลยนะคะ
แล้วก็สภาพศพคือจุดที่เป็นจุดสังเกตด้านหลังมีรอยสักนกสาริกาคู่ฉัตรเพชรยันห้าแถว
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชแล้วก็ไล่แกะรอยตามภาพในกล้องวงจรปิด
รู้ว่าผู้เสียชีวิตคือใครและรู้ว่าผู้ก่อเหตุคือใครค่ะครับ
จากทางสอนอนองแขมนะตอนที่พบศพผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็สืบทราบชื่อนามสกุลจนรู้ว่าเป็นลูกชายของอดีตตำรวจนายนี้

ว่าลูกชายมาเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไงนะครับ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยด้วยนะครับ

บอกว่าตำรวจสอนอนองแขมเนี่ยแจ้งมา

เพื่อมาให้ข้อมูลมาให้ปากคำ
เพราะว่าเจอศพลูกชายของเขา
ถูกนำไปทิ้งไว้ข้างถนนในสภาพเปลือยกาย
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอลูกชายนะครับ

เพราะว่าลูกชายอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด
ส่วนอดีตตำรวจท่านนี้เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ก็แยกกันอยู่กับภรรยานานแล้ว
รู้แค่ว่าลูกชายทำงานขายประกันชีวิต
แล้วก็พักอาศัยอยู่กับแฟนนุ่ม
ลูกชายก็ชายรักชายเหมือนกันนะครับ
เพศเดียวกันอยู่แถวย่านบางนา
ทำให้ตัวของอดีตตำรวจนายนี้นะฮะ
ที่นั่งคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แล้วก็ญาติญาติก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า
ทำไมลูกถึงกลายเป็นศพ
ถูกทิ้งเอาไว้ในลักษณะข้างทางแบบนี้
ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตนะพ่อก็เลยพ่อก็
เลยบอกโอ้โหขนาดนั้นเลยลูก แล้วลูกคนโตก็เลย

มเลยเหรอมาเสียหนองแขมมาทิ้งศพหนองแขมงงเหมือนกัน

สอบถามไปยังญาติของผู้ตายนะครับ ซึ่งทางญาติเขาก็ยังติดใจแล้วก็ตั้งข้อสังเกต
บอกว่าจากที่ไปตรวจสอบแล้วสภาพศพของผู้ตายเนี่ยมีรอยคล้ายรอยนิ้วมือ
หรือรอยฟกช้ำอยู่ที่คอด้านขวาก็เลยไม่รู้ว่าถูกทำร้าย
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้หรือไม่นะฮะเพราะมีลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตจากภาพในกล้องวงจรปิด ของผู้ต้องหาทั้งสองคนที่เอาศพมาทิ้ง
คือจะเห็นว่าลงมาจากรถสองคนก็จริงนั่นแหละ แต่ว่าพอก่อเหตุเสร็จแล้วเวลากลับขึ้นรถเนี่ย ค่ะ
ทั้งตอนเอาศพมาทิ้งกับเอาผ้ามาคลุมเนี่ยที่ย้อนมาสองรอบเนี่ย คนขับก็ขึ้นฝั่งคนขับนั่นแหละ
แต่คนนั่งอะ ไปเปิดประตูที่เป็นจุดหลังซ้าย ค่ะทำไมไม่นั่งข้างคนขับด้านหน้า
ถ้ามากันแค่สองคน เออปกติตามธรรมชาติก็ควรจะนั่งเบาะหน้าคู่คนขับไหม
ทางฝั่งหน้าซ้ายอะ หรือจะมีใครในรถมากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยทางญาติญาติเขาบอกว่า
ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบให้สิ้นสงสัยตรงนี้ด้วย
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
โดยพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจรีพงศ์อานันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
ชุดสืบสวนทั้งของทางกองบังคับการตำรวจนครบันเก้าและสนหนองแขมนะคะ
ไม่ได้มีการนำตัวผู้ต้องหามาค่ะ มีเฉพาะเจ้าหน้าที่แถลงข่าวนะคะ
ก็บอกว่าได้มีการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนเรียบร้อยแล้ว
ทั้งในแม็กซ์และในเก่ง ผู้ต้องหาสองคนยอมรับว่าได้ชวนในแซม
วัยสามสิบสามปีเป็นพนักงานขายประกันค่ะชวนในแซมไปเสพยาไอซ์ที่บ้าน
แซมเสพยาเกินขนาดทำให้หมดสติและเสียชีวิต
ผู้ต้องหาทั้งสองคนอ้างว่ากลัวความผิดและผู้ต้องหาทั้งสองคนเองก็เมา
จากฤทธิ์ของยาไอซ์ก็เลยนำศพของผู้ตายในสภาพเปลือยกาย
ใส่กระโปรงท้ายรถแล้วก็ไปทิ้งเอาไว้ที่จุดที่พบศพนะคะ
อันนี้คือผู้ต้องหาที่ไปที่โรงพักกันนะคะแต่ว่าตอนแถลงข่าวไม่ได้นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวด้วย
เบื้องต้นแพทย์ชนสูตรว่าไม่มีร่องรอยการทำร้าย
ไม่มีร่องรอยใดที่จะทำให้เสียชีวิตค่ะ
ที่ที่พบผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่เนี่ยเป็นโรงงานกลึงเหล็กอยู่ใน ซอยทวีวัฒนากัญจนาภิเษกยี่สิบนะครับ
ก็เสพยากันมาต่อเนื่องแล้ววันที่วันที่พบว่าเสียชีวิตเนี่ย
ก็ทั้งสองคนก็ยังอยู่ในอาการมืนเมา
จากที่สอบถามนะครับตัวของคนตายเนี่ยก็นอนอยู่ในบ้าน
ในบ้านที่เกิดเหตุกับเพื่อน แล้วก็คงนอนกันก็คงไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
พอพบว่าเสียชีวิต คนทุกทั้งสองคนนี้ก็มีอาการมึนเมาอยู่ด้วยนะครับ
ก็คงจะทำอะไรไม่ถูกก็ใช้ผ้าห่อผ้าผ้าคุมเตียงเนี่ยห่อศพมาครับ
แล้วก็มาทิ้งบริเวณที่เกิดเหตุครับ
ทีนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าบอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบนะคะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นลักษณะของการนัดแนะไปเสพยาเสพติดกันเป็นประจำหรือเปล่า
แล้วก็ต้องขยายผลเพิ่มเกี่ยวกับแหล่งที่มาของยาเสพติดด้วยนะคะ
ว่าไปได้ยาเสพติดกันมาจากไหนขยายผลไปเพิ่มเติมตามเส้นทางเรื่องของยาเสพติด
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนหนองแขมแจ้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้
ร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะ
ส่วนสนสารแดงค่ะก็นำตัวผู้ต้องหาไปตรวจร่างกายหาสารเสพติดด้วยนะคะ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของร่วมกันเสพยาเสพติด
แล้วก็ต้องดูเพิ่มค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยมีการทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
เพราะว่าที่ครอบครัวติดใจสงสัยใช่ไหมคะ
มีการล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
คือต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ครับ ก็ต้องดูนะฮะว่าจะมีแค่สองคนนี้ด้วยหรือเปล่า
นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้พนักงานสอบสวน
เพื่อประกอบบันทึกการจับกลุ่ม
จากนั้นก็คุมตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ

ซึ่ง ในเก่งเนี่ย เขาก็ยอมรับว่าตัวเขากับผู้ตายเนี่ย เป็นเพื่อนชายคนสนิทกัน
เป็นแฟนกันก็ได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะรู้จักกันมานานแล้วนะครับ
อันนี้เก่งเขาบอกนะ แต่ตามรายงานคือเก่งกับแม็กเองเขาก็เป็นแฟนกันนะครับ
แต่เก่งบอกว่าตัวเขากับผู้ตายที่ชื่อแซมเนี่ยที่เป็นนามสมมุตินะฮะเราตั้งขึ้นมานะครับ
เขาก็รู้จักกันมานานแล้วลักษณะเป็นเพื่อนชายคนสนิทหรือว่าเป็นแฟนกัน
สาเหตุ ที่แซมเสียชีวิต อยู่ในสภาพเปลือยแบบนั้นเก่งอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่า ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยที่จะเอาศพไปทิ้งเนี่ย เก่งเสื้อดำนะฮะ
เก่งบอกว่านัดมาปาร์ตี้กันเขาก็พูดตรงนะว่ามาปาร์ตี้ลักษณะเซ็กหมู่
ซึ่งจะจัดกันปีละหนในกลุ่มพวกเขา ก็เจอกับผู้ตายเมื่อห้าปีก่อนนะฮะ
ก็ลักษณะนัดกันมาแบบนี้ สองครั้ง แล้วก็มาเจอกันอีกครั้ง เมื่อประมาณปลายปีหกสามที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็นัดกันมาเจอกันเพื่อจะจัดปาร์ตี้ลักษณะ มีเซ็กหมู่
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ ส่วนเสื้อเทานี่คือในแม็กซ์นะฮะ
ที่เป็นผู้ต้องหาทั้งสองคน ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่าเออแล้วตกลงคบหากับผู้ตายแบบไหนกันแน่
ตัวในเก่งก็ยังค่อนข้างให้การวกวนนะครับ แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวลองฟังแล้วกันนะฮะที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้
ต้องขอโทษเขาด้วยครับที่ผม
สรุปแล้วพี่กับเขาเขาเป็นเพื่อนกันครับ
คบกันนานหรือยังคะพี่เป็นเพื่อนกันมานานหรือยังคะ ตอนนี้
เป็นเพื่อนกันมา เป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นเป็นเป็นคนที่เป็นมามาเจอกันนะครับ
เราจัดปาร์ตี้บ่อยไหมพี่ เดือนละหนครับ
แล้วทำไมเขาถึงเปลือยอะคะพี่ อ๋อปาร์ตี้เซ็กครับ อันนี้ก็คือสามคนเราเลยกับผู้ตายเลย
ใช่ไหมคะพี่ ใช่ครับ เอาที่รวมจากตอนเกิดเหตุเขาเขา
เป็นแฟนด้วย สถานะเราชัด อีกคนนึงไม่อยู่

ฟนเขา เราเป็นแฟนเขาเหรอคะพี่ อ่า ครับ ครับ สามคนนี่คือคบหากันไหมพี่ หรือว่าพี่กับตัวผู้ตายอย่างเดียว อ๋อไม่
เป็นเป็นเพื่อนเพื่อนที่มาเล่นยาด้วยกันนะครับ
แล้วก็มีเซ็กครับ ครับ แต่ไม่ได้คบหาเฉพาะเขาที่เป็นแบบคู่รักกัน
ไม่ใช่ครับ โอเคนะครับ พี่ค่ะอันนี้เพิ่งเจอเขาครั้งแรกไหม
กับสามคนเนี่ย เอ่อเจอกันเมื่อสองปีที่แล้วสองครั้งได้บ้างครับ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
เจอกัน ค่อมค่อมค่อมใครไป ค่อมค่อมค่อมปีใหม่กันนะครับ
เขาก็จะให้การลักษณะวกวนหน่อยค่ะแต่เป็นคำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ
เขาก็ไม่มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรนะครับ ในเก่งนะฮะที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
มีป้าเขาก็มาที่โรงพักอยู่หลังจากรู้ว่าหลานเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหา ใช่ค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับป้าด้วยนะคะเดี๋ยวรอครู่นึง อ่าขณะเดียวกันนะครับ
ก็เพิ่งจะมาเจอกันตอนจัดปาร์ตี้นี่แหละก็มีการเสพยาด้วย
ลักษณะก็มาปาร์ตี้รวมกลุ่มกันด้วยเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ก่อนจะเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่า แซมเนี่ยจะถึงขั้นเสียชีวิต
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเสียชีวิตอันนี้แม็กซ์เขาอ้างนะ
ก็แค่เอาไปวางทิ้งเอาไว้คิดว่าตรงนั้นน่าจะใกล้บ้านพักของแซม
ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวเขาคงจะตื่นมากลับบ้านได้เองอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ส่วนที่อยู่ในสภาพเปลือยเนี่ย แม็กซ์เนี่ยเขาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนถอดเสื้อผ้าเอง
ไม่รู้ครับ ตอนนี้เขาเสียชีวิตเนี่ยเราตกใจไหม อืมเรารู้ว่าเขาไม่ไม่เสียชีวิต เพราะว่าเขาไม่ยอมกลับบ้านเขาบอกเขาก็จะไม่ยอมกลับบ้านเขาเลยแกล้งที่จะนอนหลับ
แล้วทำไมเขาเป็นภาพโป๊เปลือยอะคะพี่ ทำไมเราถอดเสื้อผ้าเขาโป๊เปลือยอะคะ เขาถอดเองครับ ตอนนั้นเรามีสติไหมพี่ที่เราเอาไปทิ้งอะ อืม นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายแล้วทั้งสองคนนี้ยอมรับนะครับว่า
ขณะที่ขับรถ เอาศพไปทิ้งเนี่ยหรือจะเอาแซมไปทิ้งก็แล้วแต่นะครับ
ไปกันสามคนนะฮะค่ะยอมรับนะครับว่าไปกันสามคน
นะแต่ว่าอีกคนนึงตอนนี้ยังไม่ยอมมาพบตำรวจนะครับตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับ
การตรวจร่างกายผู้ต้องหาทั้งสองคนในวันนี้เป็นการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ถ้าเจอสารเสพติดเป็นที่แน่ชัดก็ต้องแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดเพิ่มเติมด้วย
ส่วนเรื่องคดีนะครับสน.หนองแขมก็มีเรื่องการร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอพนักงานสอบสวนสนน้องแขมเนี่ยมาอายัดตัวเพื่อดำเนินคดีนี้ด้วยนะครับ
วันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนสนสารแดงจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังนะครับ
เป็นเรื่องคดียาเสพติดอ่าเขาเป็นสองท้องที่ ใช่ค่ะ
ก็คือบ้านที่จัดปาร์ตี้ยาเสพติดนะคะก็คืออีกท้องที่หนึ่ง
แต่เอาศพมาที่อีกท้องที่หนึ่งใช่ค่ะนะฮะจัดปาร์ตี้เนี่ย
ตรงเนี้ยเสพยงเสพยาเนี่ยสารแดงค่ะนะ
เอาศพมาทิ้งหนองแขมนะครับก็เลยต้องเป็นสองคดีนะครับ
พรุ่งนี้จะฝากขังนะครับซึ่งคดีก็เป็นคดีที่อัตราโทษสูง
ก็จะคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ช่วงสายวันนี้ พ่อของในเก่งเดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่สอนอสารแดงนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเห็นก็บอกโอ้โหก็สงสารคุณพ่อ
เดินก็ไม่ค่อยไหวอายุเจ็ดสิบห้าแล้วแต่ลูกชายก็เนี่ยฮะ
ถูกจับกลุ่มตัวดำเนินคดีก็ต้องมานะครับ
พ่อมาถึงก็มานั่งที่เก้าอี้นะครับ
แล้วก็ไปนั่งกับพื้นหน้าห้องขัง
กว่าจะขึ้นบันไดได้ เห็นไหมฮะ อ่า ค่ะ
ก่อเรื่องก่อราวก่อคดีอะไรเนี่ย
เห็นใจคนเป็นพ่อคนเป็นแม่มั่ง นะคะ
บางทีแก่แล้วก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องมาวิ่งเต้น
มาดูแลลูกชายเวลาถูกดำเนินคดีเนี่ย
ไหมฮะเอาเก้าอี้มานั่งคุยกับลูกชายที่หน้าห้องคุมตัว
ผู้ต้องหานะตำรวจบอกว่า
ก็เนี่ยให้นั่งคุยนะ
เสร็จแล้วก็ลงมานะครับคุณพ่อชื่อคุณพ่อสุวิทย์
อายุเจ็ดสิบห้าปีพ่อของในเก่งนะฮะหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ
นายสุวิทย์บอกว่าก็เพิ่งรู้ข่าวจากเพื่อนของลูกนี่แหละ
ว่าลูกถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
เป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
ส่วนคดีเรื่องซ่อนเร้นอำพลางศพเนี่ย
ตรงนี้ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับ
ที่ผ่านมาพ่อบอกว่าไม่ได้อยู่กับลูกชายนะฮะ
ลูกชายเนี่ยออกจากบ้านไปอยู่ลำพังได้สิบกว่าปีแล้ว

ลักษณะนิสัยของลูกชายก็เป็นคนเงียบ
ไม่เคยมาปรึกษาปัญหาอะไรเกี่ยวกับชีวิต
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเก่งลูกชายเนี่ย

พ่อบอกว่าก็อยากสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกเหมือนกัน
โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดว่าลูกอะนี่คือเก่งนะฮะ

พ่อบอกอยากจะถามเหมือนกับว่าลูกไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำไม
แล้วมีส่วนร่วมกับเรื่องคนตายแล้วก็อำพลางศพหรือเปล่า
เพราะลูกชายเนี่ยความจริงแล้วไม่ได้มีจิตใจโหดเยี่ยมอะไรแบบนี้นะ
แต่ก็ยอมรับว่ากังวลมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าลูกชายยอมรับว่าทำผิดจริง
พ่อบอกว่าพ่อก็รับได้นะ
หากครอบครัวของผู้ตายต้องการให้ไปขอเข้ามา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คุณพ่อทราบตอนไหนเอ่ย
ตอนเมื่อเมื่อตอนกลางวันนี้เอง ครับ

ทราบเรื่องว่าเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด

แล้วตอนนี้ได้พบเจอยังยังยัง

แล้วปกตินี่ได้พูดคุยกับลูกชายว่ายังไงบ้างหรือเปล่าครับ

ถ้าเขาพูดคุยแล้วเขาบอกว่าเออเป็นเรื่องจริงหรือยังไง

ในเมื่อลูกบอกอย่างนั้น อืม

ไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องมาเป็นอย่างนี้
วันนี้ป้าของในเก่งก็มานะฮะ

คุณป้าก็อายุเยอะกว่าแน่นอนฮะ

คุณป้าก็มาเยี่ยมหลานชายเหมือนกัน
นี่คุณป้าก็มาเยี่ยมหลานนะครับ
หลังจากนำตัวไปตรวจสุขภาพ
เห็นหน้าในเก่งนี่ป้าร้องไห้นะครับ
เพราะว่าป้าบอกว่าเก่งเขาสนิทกับป้ามากนะครับ
เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
นี่เป็นช่วงที่ เจ้าหน้าที่คุมตัวกลับมานี่ฮะ

มีจนหลานก็อายุสี่สิบกว่าแล้ว นะ ใช่
ป้าเองก็โอ้โหแปดสิบแล้วมั้งพ่อยังเจ็ดสิบห้า นะฮะ
เราก็ได้คุยกับคุณป้าของในเก่งนะครับ
ป้าบอกว่าเก่งเนี่ยเขาเป็นลูกชายคนเดียวของน้องชาย

พอโตมาก็ออกไปทำกิจการการงานของตัวเอง
ก็ถือว่าเป็นคนค่อนข้างมีฐานะ
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว

เก่งชอบไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส
แล้วก็จะไปเจอกับกลุ่มเพื่อน
เขาจะนัดปาร์ตี้กันบ่อยนะฮะ

เขาบอกว่าปาร์ตี้กันเนี่ยเดือนละครั้ง
ก็มั่วสุมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นนี่แหละ
เก่งก็ไม่ใช่ผู้ชายแท้พูดตรงตรงอืมก็

คบหากับคนที่ประเภท

ใช่เมื่อก่อนก็ไม่เป็นอะไรไม่เคยไปยุ่งอะไรอย่างนี้หรอก
เพิ่งจะไปยุ่งกับเรื่องฟิตเนสอะไรออกกำลังอะไรเขาเนี่ยไม่นานเนี่ย
อืมแล้วเนี่ยก็คงไปเจอพวกอะไรที่พวกฟิตเน็ตอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนเรียบร้อยก็เหมือนผู้หญิง
ผู้ชายที่เหมือนผู้หญิงเรียบร้อย
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกอืมแต่ระยะหลังเนี่ย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
จุดที่ผู้ต้องหานำรถที่ใช้ก่อเหตุไปจอดทิ้งเอาไว้อะค่ะ
พื้นที่ที่เอารถไปจอดเป็นเต็นต์นะคะหน้าโรงกลึง
ปลูกสร้างเป็นโรงกลึงด้านล่างเป็นที่พักอาศัยอยู่ด้านบน
อยู่ในซอยทวีวัฒนากาญจนาพิเศษยี่สิบนะคะตรงนี้ค่ะ ครับ
ทีมข่าวก็ขออนุญาตเข้าไปสอบถามคนที่อยู่ด้านในโรงกลึงเหล็ก
แต่ก็คนที่อยู่ด้านในขออนุญาตว่าไม่ให้ข้อมูลก็แล้วกัน ไม่ให้ถ่ายภาพด้านในด้วยนะคะ
เล่าให้ฟังแค่ว่าอ๋อก็เคยเห็นทั้งสองคนนี้ผู้ต้องหาสองคนนี้
เขาก็ดูเป็นคนดีนะแต่ไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตค่ะ
ทีมข่าวก็ตรวจสอบข้อมูลจากหนึ่งในผู้ต้องหาก็คือในเก่งนะคะ
จากแหล่งข่าวในพื้นที่ก็ได้ข้อมูลมาว่าที่ดินปลูกบ้านและโรงกลึง
เป็นที่ดินของคุณป้านะคะท่านเมื่อสักครู่อะค่ะคุณป้าของในเก่ง
ครับ ที่ผ่านมาเขาก็ดูแลโรงกลึงมีลูกน้องมาทำงานที่โรงงาน
ในเก่งครั้งสุดท้ายคือช่วงก่อนปีใหม่จากนั้นในเก่งก็หายไป
ไม่เจอในเก่งมาวิ่งออกกำลังกายอีกเลยแต่ก็ไม่ได้สังเกตอะไร
ไม่ได้สงสัยว่าเอ๊ะทำไมในเก่งไม่มาไม่ได้สงสัยอะไรนะคะ
เพราะว่าในเก่งก็ไม่ได้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วส่วนผู้ชายอีกคน
ที่เห็นอยู่กับในเก่งที่โรงกลึงก็คือเป็นผู้ต้องหาอีกคนนึงอะค่ะ
คนแถวนี้เขาก็เคยเห็นแต่ว่าผู้ชายคนที่เสียชีวิตนะคะ
คนแถวนี้บอกว่าไม่เคยเห็นนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้จักด้วยค่ะ
แต่รู้ว่าเขาไม่ค่อยไม่ใช่ชายแท้ค่ะรู้ออก
ไม่เคยคุยกันรู้จักแต่คุณป้าเขาเป็นเจ้าของที่ที่เก่ง
ได้อาศัยอยู่นะก่อนปีใหม่นะฮะ พอหลังจาก
คือมีระยะหนึ่งที่เขาหายจากการวิ่งเนี่ยก็เลยไม่ได้
ไม่ได้สนใจเขาด้วยก็เลยไม่ได้สังเกตว่า
ว่าเขาหายไปต่างคนต่างอยู่อะค่ะ ไม่เคยพูดคุยกันเลย
แต่ไม่เคยมีพฤติกรรมลักษณะเหมือนคนเสพยา ไม่ทราบนะ ไม่มีไม่เคยเห็น ไม่ไม่
ไม่สนใจด้วยพูดง่ายไม่ แทบจะไม่ได้คุยกันเลย
เพราะว่าเขาอยู่ก้นซอยเราอยู่ ต้นซอยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังเหลืออีกคนนึงนะครับถ้าตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ย
บอกว่ามีเพื่อนมาด้วยอีกคนนึง ใช่ค่ะแล้วก็ต้องขยายผลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ ครับ